เรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมฮะ ขณะขับรถกลับบ้านนะ ทำไมอะ
ทำไมทำไมต้องมาเจอตอนห้าทุ่มเจอมาแบบนี้ขี่สวนมาเลย
มันมีอยู่แค่นี้ ไม่กี่วินี่ให้ดูแบบสามรอบ โอ้
เมื่อกี้รอบสุดท้ายทำภาพช้าให้ด้วย
เห็นคนไหม นั่นน่ะสิหรือว่าเห็นแต่ตัวรถ
อากาศยานไร้คนขับอันนั้นโดรนอันนั้นจะอยู่ข้างบน
แล้วนี่อะ อันนี้เป็นยานพาหนะไร้คนขับ
พ่วงข้างไร้คนขับ แล้วจังหวะที่ ตัวเจ้าของกล้องเนี่ยนะ
ขับผ่านสะพานข้ามคลองครับกลับจากตกปลาโอ้โหพี่ก็ตกสะดึก
ตกตอนห้าทุ่ม แล้วก็ขับต่อไปก็เจอมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคันนี้
ขี่สวนมาครับแล้วก็แทบช็อกอะไม่มีคนขี่อะ
ส่วนใหญ่ก็บอกกันว่าหลอนบางคนบอกเอ้ยคนขี่เขาเขาหมอบอยู่หรือเปล่า
ทำท่าหมอบไงคุณผู้ชมฮะเหมือนเวลาเด็กแว้นน่ะนะ
เด็กแว้นก็จะมีท่าหมอบอยู่เหมือนกันอีกคอมเมนต์บอกว่าเขาน่าจะย้าย
ที่บังคับไปอยู่ตรงพ่วงข้าง ก็เลยดูเหมือนว่า ไอ้ซาเล้งคันนี้มันขี่ได้เอง อืม
โดยไม่มีคนบังคับอะคุณผู้ชมฮะแต่ต้องดูแบบช้าๆอีกสักทีหนึ่งนะว่า
ไอ้ตัว ที่บังคับเนี่ย มันถูกย้ายไปตรงพ่วงข้างหรือเปล่าครับ อืมอื
อันนี้คนดูก็บอกคนขี่หมอบนะ ใช่